ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ

แต่ปรากฏว่าพอเธอโพสต์เรื่องนี้นะคะมีคนเป็นเหยื่อแบบเธอหลายคน
ไม่ใช่เธอโดนคนเดียวผู้หญิงคนนี้นะคะเล่าประสบการณ์บอกว่า
คบผู้ชายคนนึงคบมาหกเดือนด้วยความรักคุณนัทพงศ์
เขาขออะไรก็ให้ขอยืมก็ให้นะคะ เออเงินเงินด้วยอย่างอื่นด้วยข้าวของอย่างอื่นด้วยเนี่ยค่ะ เงินน่ะเหรอ
ผู้หญิงคนนี้โพสต์ถึงอดีตคนรักของเธอนะคะบอกว่าคบกับนามสมมุติคือในเอ
แล้วก็เห็นว่าผู้ชายเออน่ารักดูขยันสร้างฐานะได้เร็วคุยกันเดือนเดียว
คบกันเดือนเดียวขอยืมเงินไปครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า
เนี่ยโพสต์แบบนี้ขึ้นมาปรากฏคนไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะ
แล้วมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยนะคะไปคุยกับเธอดูหน่อยนะคะที่สวนพึ่ง
คุณจุ๋มค่ะคุณจุ๋มเล่าให้ฟังคบกับนายเอคนนี้นะคะคบกันได้หกเดือน
ตั้งแต่เดือนแรกที่คบกันเลยนะขอยืมเงินแล้วอ้างเรื่องการใช้เงินตลอดเลย
ถามว่าหมดไปเท่าไหร่หกเดือนหมดไปหนึ่งล้านสองแสน
เธอบอกเธอตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าคบกันก็ต้องช่วยเหลือกัน
ก็ให้ยืมไปสองแสนแล้วก็ซื้อของใช้แบรนด์เนมให้ด้วย
แล้วก็ให้ยืมชื่อตัวเองไปซื้อรถยนต์ด้วยซึ่งตอนนี้ต้องผ่อนต่ออีกเก้าแสน
เดี๋ยวยืมชื่อไปซื้อแล้วพี่ผู้หญิงก็ผ่อนด้วย
ต้องผ่อนไงเพราะเขาไม่ผ่อนตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้เลิกกันแล้วไง
ใช่ไหมเธอก็ต้องผ่อนต่อไปเป็นชื่อเธอ
เนี่ยค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเธอไปทราบมาว่าผู้ชายเนี่ย
คบไปคบมามารู้ทีหลังว่ามีโรคหลายใบ รับไม่ได้สิคะ
เพราะว่าเอาเงินที่เธอให้ไปที่ขอไปเอาไปให้ผู้หญิงคนอื่น
ตรงนี้เป็นจุดแตกหักเธอก็บอกว่าเนี่ยยังรักนะยังหวังดี
แต่ถ้ามาขอคืนดีไม่กลับไปแล้วนะก่อนหน้านี้ยอมแกล้งโง่เพราะว่ารักไง
แต่ผู้ชายคิดว่าโง่จริงให้เงินไปแล้วก็เอาไปให้ผู้หญิงคนอื่นนะคะ
เธอโพสต์เรื่องนี้ออกไปปรากฏว่า พอเธอโพสต์ออกไปเนี่ยนะคะ
มีผู้เสียหายลักษณะเดียวกันเพียบเลย

ก็เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้เสียหายที่ถูกผู้ชายหลอก
เหมือนเธอเอาหลักฐานมาให้ดูแล้วแจ้งความเอาไว้แล้วเหมือนกันค่ะ
ไปฟังเสียงของคุณจุ๋มหน่อยนะคะ
พอเราโพสต์ไปเนี่ยมีมีบอกว่ามีเหยื่อหลายคนแล้วแล้ว
พี่ไม่รู้นะไอ้ตรงที่บอกว่าเออพี่ก็ตกใจ
พี่ถามคุณตำรวจท่านหนึ่งที่ไปบอกเขาทุกอย่างเลย
แล้วก็ให้พี่รอสี่ชั่วโมงในการตรงนี้นะ
เขาบอกว่าคุณเอเนี่ยไม่เคยมีเลย
พี่ก็เลยบอกอ๋อเหรอ ก็มีแค่สองเคสเองมีคุณผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นคดีกันอยู่
เสร็จเรียบร้อยเมื่อวานค่ะ
วันที่พี่จะมาดูกล้องที่วัดนะคะ
วันที่สามไม่ได้เมื่อวานวันเสาร์เว้นวันศุกร์ค่ะ
คุณตำรวจที่เป็นเป็นสืบอะค่ะ
เขาก็บอกว่าคนนี้อีกแล้วเหรอ มีหลายคดีจัง
พี่ก็นะจังงังสรุปว่าอะไรคือความจริง
แต่พี่ไม่ได้สนใจคนอื่นหรอกที่พี่ออกมาพี่อยากจะเตือน
คือถ้าลงอีรูปนี้นะคะคือไม่ใช่ปกติแล้วค่ะ

สพสวนพึ่งนะคะที่คุณจุ๋มแจ้งความไว้ก็
มอบข้อหาสี่ข้อหาด้วยกันนะคะ
ยักยอกทรัพย์ช่อกงหลอกลอก
การให้ด้วยความเสน่หารอบทำร้ายและคุกคามคือ
ซึ่งคุณจุ๋มเนี่ยคือไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
แล้วก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจากคลิปเสียง
หลังเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ปรากฏว่าคุณจุ๋มบอกว่า
ชายพาเพื่อนมาวนเวียนบ้านที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ
คุกคามมาแกล้งตัดน้ำตัดไฟ
เธอบอกเธอจะไม่ออกจากบ้านจะออกก็ต่อเมื่อได้เงินสองแสน
และเอกสารรถยนต์คืนเท่านั้นแล้วจะไป

ตอนนี้แจ้งความเอาไว้ที่สพสวนพึ่งสี่คดีด้วยกันค่ะ